คุณผู้ชมครับหน้าร้อนแบบนี้เครื่องดื่มมักจะขายดีเป็นพิเศษ

เขาไปจัดแคมเปญเจาะตลาดค้าปีกรายย่อย
ต้องการจะดันยอดขายเติบโตร้อยละสามสิบ ติดตามจากรายงานครับ
เพื่อกระตุ้นผู้ประกอบการค้าปลีกรายย่อย
หันมาซื้อเครื่องดื่มในเครืออิชิตัน
รวมปีนี้ปีที่ห้าแล้วก็จะเป็น
ลูกค้ารายย่อยเอ่อจริงๆเลยที่อยู่ต่างจังหวัด

นะครับตั้งแต่วันนี้ไปถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้
เนื่องจากเริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าร้อน
เครื่องดื่มต่างน่าจะทำยอดขายได้ดี

จะช่วยกระตุ้นยอดขายเครื่องดื่มอิชิตันเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ
ดังนั้นจึงเร่งกำลังผลิตเต็มที่เพื่อไม่ให้สินค้าขาดตลาด
แคมเปญอิชิตันขายง่ายได้ลุ้นเบนส์
เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ร้านค้าที่เข้าร่วมต้องซื้อเครื่องดื่มในเครืออิชิตันครบ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
จะได้รับคูปองลุ้นโชค รถยนต์ Mercedes-Benz และทองคำ
อกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นโชคคอนโดมิเนียมสองหลัง
ย่านทองหล่อและริมแม่น้ำเจ้าพระยา
รวมทั้งรถยนต์ Mercedes-Benz อีก ยี่สิบแปด คัน
ในแคมเปญอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสองแคมเปญ แปดสิบห้า ล้านบาท